อันนี้คือแม่ของนายชัดชัย นะฮะที่ตายในเรือนจำธัญบุรีนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา แล้วก็ไปขอภาพวงจรปิดจากเรือนจำ
แล้วก็ขอภาพวงจรปิดจาก สปต ประตูน้ำจุฬาอะไรนะ จุฬาลงกรณ์
นะก็ปรากฏว่าหน่วยงานราชการเนี่ยไม่ได้ให้เราเลยสักที่หนึ่ง
เหมือนกับว่ามีอะไรปิดบังอยู่
ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะได้ข้อมูลว่านายฉัตรชัยตายเพราะอะไรจริงๆ
แล้วก็ขณะที่ตรวจค้นนำตัวเข้าห้อง
ก่อนที่จะเข้าห้องควบคุมคืนที่ยี่สิบอะ ขอไปแต่ยังเงียบ

ทั้งที่เขาบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้น
ผมต้องการให้กรมราชการชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือนจำ
อธิบดีกรมราชธรรมต้องชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันคือ
เป็นบทสรุปของคดีที่จริงเหมือนสรุปไปแล้วนะคะ
แต่ว่ากลายเป็นว่าต้องสรุปใหม่อีกครั้ง
รายการบอกนะคะที่ทนายวรกรบอกว่าพอไปขอดูเนื่องจากครอบครัวยังติดใจแม้ว่าจะมีการชี้แจงจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็ตามนะคะ
ว่าน่าจะเกิดขึ้นจากอาการบาดเจ็บ
ที่ถูกทำร้ายมาก่อนจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะคะ
แต่ทีนี้ครอบครัวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจยังคาใจอยู่
เพราะเชื่อว่าจากที่เขาเห็นแผลก่อนเข้าไปในเรือนจำ
กับหลังจากออกมาแผลที่เห็นแม้กระทั่งสภาพศพของผู้ตายนะคะ
ทำให้ยังคาใจว่าเป็นไปได้จริงหรือที่การเสียชีวิตเกิดขึ้น
จากบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนเข้าเรือนจำ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการตรวจสอบแล้วสุดท้ายก็ต้องออกมาสรุปใหม่จริงนะคะ
ว่าผู้ตายเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ

แล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วเรียบร้อยกับทางอธิบดีกรมราชธรรมนะคะ
แล้วก็มีการสั่งย้ายข้าราชการพบเรือนจำไปแล้วด้วย
ทีนี้เราจะกลับมาย้อนเส้นทางดูกันอีกทีว่า
นับตั้งแต่ที่อย่างน้อยคุยกับเราไปครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ออกสื่อกันไปในรอบนั้นเนี่ยครอบครัวไปเดินเรื่องอย่างไรบ้าง
เพราะมีอยู่หลายคดีเหมือนกันทั้งที่เป็นข่าวดังและอาจจะไม่ดังนะคะ
ลักษณะที่ว่าโดนจับเข้าไปแล้วทำไมออกมาเสียชีวิตอยู่หลายคดีเหมือนกัน
วันนี้เราจะคุยกันกับสามท่านด้วยกันนะคะ
ก็เป็นคุณแม่คุณอาแล้วก็ทนายนะคะทนายวรกรพงธนากุลนะคะ
คุณอาคนที่เป็นคนเดินเรื่องให้ทั้งหมดนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลานนี่แหละนะคะ
คุณกรยากรกัณหาบุตรแล้วก็คุณแม่คุณนอมกัณหาบุตร

แล้วก็ขออนุญาตไว้ก่อนอาจจะมีภาพบางส่วนที่ใช้ประกอบ
เวลาที่เราคุยกันเรื่องข่าวนี้นะคุณแม่ค่ะคุณอา
ทนายวรกรค่ะคือตอนแรกนึกว่าจะจบ

เพราะว่าทางอธิบดีท่านค่อนข้างมั่นใจตอนนั้นนะคะ

เพราะว่ามีบาดแผลก่อนเข้าเรือนจำด้วย
แต่ครอบครัวน้ำเสียงก็ไม่ได้ไม่ได้ลดหย่อนลงไปนะคะ
จากวันนั้นที่เราคุยกันนะคะก็ยังคาใจ
จนกระทั่งเดินเรื่องต่อแล้วสุดท้ายก็พบว่า
ที่คาใจมันเป็นอย่างที่ใจคิดจริง

สรุปว่าวันนี้เนี่ยมันจบตรงที่คุยกับอธิบดีกรมราชธรรมแล้วเรียบร้อย

มีว่าทางเนี้ย ลูกทางเนี้ยนายชัดชัยเนี่ย
ไปรอเข้าห้องน้ำยืนนานมาก
ปรากฏว่าไอ้คนเข้าห้องน้ำก็ไม่ออกมาสักที
และห้องน้ำมันเตี้ยมันสูงแค่เนี้ย ไอ้ไอ้

เนี่ยนี่ก็เลยเตะลุกตะปีนเข้าไปเตะเลย

ชกกันแล้วก็เลยมีคลิปอีกคลิปหนึ่งว่า
ทั้งนี้ไปใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็

ชกไปชกมาจนทางนี้ล้มลงไป
น่าจะ อ่าแล้วกระทืบซ้ำอะไรเงี้ย ก็กระทืบ
มีหนึ่งคือผู้ตายแล้วมีใครร่วมด้วยเนี่ย

คือมัน มันภาพมันไกลแล้ว มันคนมันมุงเยอะนะ กล้องมันไกล ค่ะ

คือเห็นว่ามีคนนัวกันอยู่ใช่ไหมคะ

ยังไม่แน่ใจว่ามีกี่คนใช่ไหมคะ

เขารู้รู้ชื่อแล้วรู้ชื่อว่าเป็นใคร

ภาพจากกล้องวงจรปิดมีทั้งหมดกี่มุมคะที่จับ

ทีนี้จะบอกว่าลักษณะเรียนเข้าใจถูกไหมคือมันก็เป็นห้องขังใหญ่

มีสองห้อง คือมันเห็นกันหมดแหละใช่ไหมคะในห้องผู้ต้องขัง

ทีนี้เกิดจังหวะรอห้องน้ำนานใช่ไหมคะทีนี้เอาจังคุณแม่ก่อน
เอาเบื้องต้นเราคุยกับเหตุการณ์ล่าสุดก่อนนะคะว่า ลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอคุณแม่

ว่าถ้าดูถ้าดูจากกล้องที่ราชธรรมเอามาเนี่ยคือไปเริ่มก่อนใช่ไหมคะ

เป็นอารมณ์คนอารมณ์ร้อนเหรอหรือยังไงคะ
ก็คงเก็บนะคะน้องคงเก็บแล้วก็น้องคง เก็บกด

นั่งนั่งเห็นนั่งอยู่นะคู่อยู่

แต่คนที่นั่งนั่งนานไปแม่คิดว่านะ

มันมีจังหวะคือจังหวะในภาพของราชธรรมเนี่ย

ตั้งแต่มายืนอยู่นาทีแรกไหม

ไม่คือเรียนจะถามว่าตอนที่ได้ดูกับราชธรรมอะ
ระยะเวลามันนานไหมก่อนที่จะเตะเขาไปครั้งแรก

แล้วนานแล้วคุณแม่เห็นว่าไงต่อ

แล้วก็เลยเอาขาตวาดไปอย่างนี้เลย
แล้วคนนั้นก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ชกน้อง

มีคนเข้าไปห้ามแบบไปกันไปอะไร

อ่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันเรื่องเหตุการณ์นะ

คุณอาอธิบายให้ฟังหน่อยว่า
จากที่เราเห็นกล้องวงจรปิดของราชธรรมที่เอาออกมาแล้วเนี่ย

แล้วเราเห็นจนถึงวินาทีที่แบบหมอบฟุบ
แล้วก็แบบสลบไปหรือว่ามันเป็นยังไงคะ
คือภาพภาพที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ
ก็คือเหมือนคุณแม่กับทนายได้พูด
แล้วก็จะมาพูดต่อตรงตรงที่ห้องนอนนะคะ

ทางทางเรือนจำบอกว่ามีกล้องตัวเดียวคือค่อนข้างจะไกลนิดนึง
เหมือนเห็นคนมุงอยู่หกเจ็ดคนถึงสิบคนนะคะ
เหมือนเป็นการพูดคุยแล้วผลักกันไปผลักกันมาแล้วก็ต่อย

คนของเราลงไปล้มล้มแล้วก็โดนกระทืบซ้ำ
แล้วก็เหมือนคานสี่ขาอะไรอย่างนี้นะ
คานอยู่พักนึงก็ได้ดูแค่นั้นนะคะ อืม

ก็คือแค่นั้นไม่น่าจะทำให้ตายได้

หมอที่ทำชนะสูตรนะคะ
ว่าที่เบ้าตาโดนต่อยหรือว่าที่
ต้นแขนมีรอยทำร้ายแน่นอน

สาเหตุการตายคือเนื้อเยื่อสมอง

แม่ไปขอดูวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะ

หลังจากที่ ตีกัน แล้วมีอะไรอีกไหม มันต้องมี มากกว่านั้นค่ะ
คือจะดูตั้งแต่วันที่เข้าไปเรือนจำวันแรกใช่ไหมคะ

เพราะตอนนั้นตอนที่ยืนอยู่ลักษณะก่อนที่จะเตะเขา

ตั้งเตะ มันไม่มีบาดแผลอะไร แล้ว แล้วก็ลากไป ไม่ลาก

แล้ววันนี้ วันนี้ที่ดูนี่ดู

ดูตรงตีกัน คือเหมือนเกิดเหตุ
ค่ะเหมือนภาพตัดต่อมาให้ดูเฉพาะว่าเหตุการณ์ มี ให้ดูแค่ตอน เข้าห้อง

คือมันไม่ใช่ว่าเขาปล่อยให้ดูยาว

เหมือนตัดมาครั้งละห้านาทีห้านาทีมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตีห้า ตีห้าตีห้า

ตีห้าของวันที่ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วแล้วแล้วทางกรมราชทัณฑ์ได้บอกไหมคะว่า ค่ะ
จริงแล้วระยะเวลาเกิดเหตุมันเกิดระยะเวลาของการเกิดเหตุเนี่ยมันทะเลาะกันทั้งหมดกี่ครั้ง
มันเกิดนานแค่ไหนมันมีคนอื่นร่วมด้วยไหมในรอบอื่น
มีผู้คุมคือมันมีรายละเอียดอะไรบ้างคุณอา
คือท่านอธิบดียังไม่ได้บอกถึงตรงนั้นบอกแค่ชี้แจงตรงที่ให้คลิปเราดูวันนี้นะคะ
ว่าตรงในห้องน้ำคือครั้งแรกแล้วก็ออกมาตรงเรือนนอนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ นี้เราก็เลย บอกว่าขอดูเพิ่มเติมเพราะว่าเราไม่มั่นมีตีสองครั้ง
เรามั่นใจว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้ แล้วอยากรู้ว่าเขาส่งตัวเข้าเรือนพยาบาลใช่ไหมคะ
วันไหน การรักษาพยาบาลเบื้องต้นแค่ไหนเพราะว่าเหมือนในใบที่เขาส่งไปให้ผู้บังคับบัญชา
หมายถึงว่าท่านอธิบดีว่า ชัดชัยเนี่ยน้องแบงค์เนี่ยได้อ้วกวันหนึ่งตั้งหลายครั้ง

แล้วทำไมเขาถึงไม่ส่งแล้วการรักษาพยาบาลเบื้องต้นของกรมราชธรรมหรือว่าเรือนจำเนี่ย
อ้าวแล้ววันนี้ตอนที่ไปนั่งคุยกับนี่นั่งคุยกับอธิบดีเองเลยนะคะ

ก็ท่านก็บอกเดี๋ยว ท่านจะตั้ง กรรมการ สอบสวน ต้อง รอตั้งกรรมการสอบ

ทางวินัยกับ ผบเรือนจำ ต้องต้อง จริงจริง
จริงท่านอธิบดีท่านได้ดูเยอะกว่าไหม
ท่านได้เห็นทั้งหมดมากกว่าหรือเปล่าคะหรือได้เห็น
ต้องถามท่านเองครับเพราะว่าท่านให้ดูแค่นี้

ตอนที่คุยกับอธิบดีมีใครอยู่บ้างคะ
ก็มีค่ะ มีคุณอาคุณแม่ทนาย

ไม่มีใครของเรือนจำเป็นคนอธิบายเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ อ่าแล้วเอางี้เอางี้

ก็บอกว่ามีการชกต่อยกันสองครั้ง

มีการทำร้ายร่างกายกันจริง
แล้วก็มีการส่งไปเรือนนอนและมีการอ้วก
ท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าอ้วกเนี่ยมันและด้านสมองอะ
ตอนนี้พบเรือนจำเป็นหมอน่าจะรู้อยู่แล้วว่า

เพราะมีการอ้วกเนี่ยแสดงว่ามีอาการหนักต้องส่งเรือนโรงพยาบาลแล้ว
แต่ไม่ส่งปล่อยตายคาเรือนจำ

แล้วที่ไม่ได้ส่งไปเนี่ยไปอยู่ห้องพยาบาลของเรือนจำป่ะคะ
อยู่ห้องมันเป็นห้องพยาบาลไม่มีหมอหรอก

แต่หมายถึงว่าเขาย้ายเปลี่ยนที่ให้ไหมหรือว่าก็ให้อยู่ในโรงนอนตามปกติ

เขาบอกย้ายค่ะแต่ไม่ทราบว่าย้ายวันไหนเพราะเรายังไม่เห็นข้อมูล

เรายังไม่เห็นข้อมูลการที่ว่าประวัติการย้ายหรือว่าภาพวงจรปิดว่า
เขาได้ออกจากเรือนนอนไปอยู่ในในเรือนพยาบาลเนี่ยไปอยู่วันไหน

สรุปว่าวันนี้ที่ไปเนี่ยคือไปขมวดเฉยๆว่าบทสรุปมันน่าจะออกมาคนละแบบกับตอนแรกที่เป็นข่าว แต่ว่ารายละเอียดที่ ใช่
ถ้าสมมติครอบครัวจะตั้งคำถามไปก็คือวันนี้ยังยังไม่สามารถตอบ ได้ แล้วแล้วจริงๆท่านอธิบดีท่านรู้ทั้งหมดแล้วหรือยังคะ ท่านบอกไหม ว่า ยังไม่ ชัดเจนนะคะท่านยังให้คำ ท่าน ก็ท่านท่านเองก็ ไม่ได้ไม่ได้ดูหรอกท่านก็ฟังรายงานมาอย่างที่ที่ผมบอกนะ
คราวที่แล้วตอนที่ท่านให้ข่าวก็คือก็ฟังรายงานเหมือนกัน

ก็ถึงมีเรื่องย้ายพบใช่ไหมคะ
แล้วท่านบอกไหมว่า คุยสั่งย้ายผอบอเด้งกันอะไรยังไงเมื่อไหร่คะ

น่าจะวันนี้นะ น่าจะวันนี้
ทีนี้กลับมาเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ

จากการที่มีเรื่องแล้วกระทืบกันแค่ตรงนั้นหรือ

อะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ

ในกล้องเนี่ยเห็นมีผู้คุมเข้ามาห้าม
หรือว่ามีผู้คุมมาเห็นหรือยังไงบ้างไหมคะ

จากห้องน้ำก็คงใส่เสื้อผ้าแล้วก็เข้ามาห้องนอน
แล้วตัวท่านอธิบดีบอกไหมคะว่ามีเจ้าที่เข้าไปตอนไหนหลังจากเกิดเหตุ
หลังจากประมาณแปดโมงเช้าถึงได้เข้ามา

ทีนี้เวลาคนตีกันหรือแบบถ้าสมมุตินะถ้ามันไม่ได้ไม่ได้มีแค่สองคนหรือถ้ามันใหญ่กว่านี้แล้วลุมกันเนี่ยนะคะ
แล้วทำไงอะไม่มีคนเฝ้าเหรอหรือยังไงอันนี้เรียนไม่ทราบจริง

เพราะว่ามันไม่มีใครไปห้ามนะก็ดูอยู่แล้วอะ
ก็ไม่เห็นมีใครอะนักโทษด้วยกันก็เห็นยืนยืนกันอยู่เฉย

บางทีใครนักโทษด้วยกันก็คือลำพังคดีเก่าก็พอแรงก็ไม่อยากใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรอกค่ะ อืม
ก็ดูในกล้องก็ ถ้าไม่ขาใหญ่จริงๆอะนะคะ ถ้าพูดตรงๆนะ
ตามที่เป็นข่าวหลายๆข่าวที่เราเห็นมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีชื่อแค่คนคนเดียวที่คาดว่าจะเป็นคนทำร้ายคุณ ชัดชัย ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่

แล้วแล้วพรุ่งนี้ที่ว่าจะไปกันนี่นัดท่านอธิบดีหรือว่า ท่านอนุญาต

ซึ่งเพิ่งตั้งวันนี้หรือว่าตั้งตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุ ตั้งหลายวัน
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเหมือนกับกึ่งมีบทสรุปออกมาแต่ไง
ก็ต้องสอบข้างในอยู่ใช่ไหมคะซึ่งก็คือท่านนี้แหละ

และได้ได้หลักฐานมาแล้ว ท่านเก็บไว้หมดแล้ว
แล้วตกลงมีอยู่คนเดียวจริงหรือเปล่าคะ?

ถ้ามีคนเดียวแล้วคนที่ต่อยแบงค์แล้วคนที่จับแขนแบงค์คือใคร
แล้วแบงค์โดนเหมือนร่างกายที่ว่าหมอได้ชนะสูตรมาน่ะ
หมอยืนยันเลยว่าแขนโดนทำร้ายแน่นอน

สมองได้รับการกระทบกระเทือนของแข็งที่ที่นิ่งนะคะที่
ของแข็งที่ว่านั่นคืออะไรลงไปท่า

แล้วเข้าการที่ว่าได้ดูแลอย่างดีเข้าไปเรือนนอน
หรือว่าเรือนประถมพยาบาลเนี่ยเข้าไปณวันไหน
การรักษาพยาบาลเบื้องต้นของคุณ

ชีวิตหนึ่งที่ว่าพ่อแม่เขาฝากเขามีความผิดก็จริง
แต่คุณได้ให้ความรักษาพยาบาลขั้นต้นเขาแค่ไหน

แต่เขาไม่สมควรที่จะตายณจุดตรงนั้น
ผลชนสูตรอย่างละเอียดยังไม่ออกใช่ไหมคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อ
คือจริงอยากจะทราบเหมือนกันว่า
จังหวะตอนแรกที่เหมือนข่าวน่าจะเกือบสรุปแล้ว
ครอบครัวไปเดินเรื่องยังไงต่อทำไมสุดท้ายอยู่ดี
ได้คุยกับท่านอธิบดีแล้วเรื่องก็พลิกไปเลยเหมือนกันนะคะ

คือคำว่าคดีเนี่ยหมายถึงคุณแบงค์เนี่ย
หรือว่าผู้ตายไปก่อเหตุ
ที่มีการไล่ทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในบ้าน
อีกแห่งหนึ่งแล้วก็ไปมีทะเลาะกันกับเจ้าของบ้านเขาเนี่ยนะคะ
คือเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ
เสร็จแล้วก็มีการเดินเรื่องก็ผ่านตำรวจโรงพักพื้นที่
แล้วก็ถ้านับตัวของผู้ตายก็คือเข้าเรือนจำยี่สิบสิงหาคม
เมื่อสักครู่นี้ที่เล่าว่าเหตุที่เกิดกับเขาทำร้ายกันทะเลาะกันเนี่ย
คือยี่สิบเอ็ดสิงหาตอนเช้าใช่ไหมคะคือแค่ข้ามคืน
แค่ข้ามคืนมาเพราะว่าเข้าในเย็น มันเป็นคืนยี่สิบแต่เช้ายี่สิบ
เข้าช่วงเย็นยี่สิบแล้วก็ข้ามคืนมาเช้าตู่ของยี่สิบเอ็ดเกิดเหตุใช่ไหมคะ
แล้วก็ถ้าตามข่าวเนี่ยคือเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้า
ตามข่าวก่อนนะคะตามข่าวบอกว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ภายนอกเรือนจำเพราะว่าทางเรือนจำส่งตัวไปรักษา

ตกลงว่าเป็นไปตามนี้ไหมคะพอเข้าไปคุยกับอธิบดีวันนี้แล้ว
ก็คือถ้าถ้าตามความคิดเห็นของฉันนะคะ
ได้ดูกล้องวงจรปิดตอนที่ว่าคืน
คืนวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็การการส่งตัวเขาออก
ออกไอ้โรงพยาบาลก่อนที่เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะเสียตรงด้านหน้าของเรือนจำ
ออกจากเรือนปฐมพยาบาลแต่ว่ามาเสียชีวิตด้านหน้าของเรือนจำ
ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของเรือนจำไม่ถึงโรงพยาบาล

เพราะว่าเวลาที่เขาเอาออกจากเรือนพยาบาลเนี่ย
มันเจ็ดโมงเจ็ดโมงสามสิบแปดแล้ว
กับการเปิดประตูขั้นตอนการออกมาเนี่ย
มาถึงด้านหน้าเนี่ยมันก็หมดแล้วค่ะเวลาแปดโมงตรงแล้ว
แล้วมันขัดแย้งอะไรกับข้อมูลอื่นคะ
ขัดแย้งว่าเขาส่งโรงพยาบาลเจ็ดโมงไงคะ
หมอรักษาเบื้องต้น เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงเสียชีวิต แต่จริงๆ
แล้วเราก็เลยเอ๊ะขนาดเวลาที่ที่วีดีโอที่เขาให้เราน่ะ
กับสำนวนที่เขารายงานผู้บังคับบัญชาน่ะ
มันยังคาดเครื่องแล้วเราไปดูภาพหลานเราต่าง
ประกอบกับที่โรงพักประตูน้ำจุลาลงกร
มันก็เลยทำเป็นปมให้เราต้องมาเปิดคดีแล้วก็ให้ทนายเข้ามาช่วยเหลือในในที่นี้นะคะ
ที่คุณอาเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะคือตอนแรกได้รับแจ้งว่าเอาหลานออกเจ็ดโมงเช้า

แต่เจ็ดโมงครึ่งยังเข้าไปดูภาพยังยังอยู่ในเรือนจำอยู่

อันนี้คือสิ่งที่เขาแจ้งเราเจ็ดเจ็ดครึ่งแปดนะคะ
แต่คุณอาได้ดูวีดีโอที่ทางหน่วยงานให้เอง
ที่ว่ารักษาเจ็ดครึ่งไม่ใช่เพราะว่าเจ็ดครึ่งกว่าเนี่ยยังเห็น

จะอยู่ในจังหวะเคลื่อนย้ายใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะปักใจว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแล้ว ถูกต้อง
ใช่ไหมคะทีนี้เราได้ถามอธิบดีไหมว่าไอ้เนี่ยไอ้ความคาดเคลื่อนนี้เวลาแจ้งญาติผู้ตาย
เวลารายงานอธิบดีหรือเหตุการณ์จริงทำไมมัน มันไม่ไปด้วยกันนะคะ
ได้ถามท่านไหมวันนี้ท่านทราบไหมว่าเราทราบอย่างนี้
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ออกสื่อที่ไหนฉันก็มั่นใจใช้ใช้คำพูดคำนี้คำเดิม อ่า
ทุกรายการที่ออกมาหรือว่าการให้สัมภาษณ์แต่ที่ฉันก็พูดอย่างนี้เหมือนเหมือนเหมือนตรงคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นคือไอ้น้ำหนักตรงนี้ที่คุณอาสังเกตมันก็เลยย้อนกลับไปอย่างที่บอกว่ายังไม่จบนะพรุ่งนี้เจอกัน
ใช่ไหมคะเพราะว่าอยากจะขอดูว่าแน่ใจว่าแน่ใจเหรอว่ามีการทำร้ายกันทะเลาะกันแค่รอบสองรอบ ค่ะ
แล้วแน่ใจเหรอว่ามีแค่คนคนเดียวตอนนี้ชื่อมีคนคนเดียวก่อนนะใช่ไหมคะ

ก็ขอดูกล้องก่อนไง เดี๋ยวเขาไปดูกล้องตั้งแต่เช้าแล้วก็เที่ยงจะออกมาแถลงข่าวที่เรือนจำ วัยหนุ่มกลาง
ผมจะเป็นคนแถลงเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นในในวีดีโอที่ยังยังไม่ได้เปิดเผย
แล้วเขาเก็บไว้เหรอ เก็บ ให้ไปดู เขาให้ไปดูไว้นู่น เขาบอกแล้วใช่ไหมคะ
คือประธานกรรมการสอบสวน ไม่ใช่เรือนจำที่ตายนะคะ
ไม่ใช่ไปให้ดูที่เรือนจำที่ อันนั้นเขาดึงเขาดึงออกมาแล้ว
เขาดึงออกมาแล้ว คืออย่างนี้คืออย่างนี้ที่ที่จะไปอีกที่หนึ่งเนื่องจากประธานกรรมการเป็นผู้บริหารของอีกที่หนึ่ง
เขาก็เลยนัดไปที่ทำงานเขาเข้าใจเข้าใจแต่ก็คือเอามาจากเรือนจำ
หลักฐานเข้ามาแล้วหลักฐานเข้ามาแล้วนะคะคุณทีนี้ตอนที่ไปขอดูเนี่ยนะคะ
คนในเรือนจำหรือว่าเจ้าหน้าที่ส่วนของการทำงานเนี่ยได้มีพูดอะไรนอกรอบไหม
คุยอะไรกัน วันวันที่ไปวันแรกก็คือเป็นวันที่ยี่สิบห้า อ่าเป็นประประมาณสายสายหรือตอนตอนเที่ยงค่ะ
มั่นใจเรื่องเวลาก็คือ ได้ได้ขอเข้าไปเข้าไปทำเรื่องขอก๊อปปี้กล้องวงจรปิด
แต่ว่าเขาก็ทำให้ไม่ทันเสร็จแล้วพอวันที่ยี่สิบหกญาติก็คือติดใจไม่ยอมกลับบ้านและไม่ยอมรับศพกลับนะวันนั้น
ก็คือพอวันเช้าวันที่ยี่สิบหกก็ไปที่หน้าเรือนจำในประมาณเก้าโมงกว่าๆก็
แต่ว่ามันต้องใช้แบบเขาใช้อะไรล่ะ
วันเนี่ยวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเราก็บอกโอเค เราก็คือเราจะ
เอานะแต่เราขอเวลาเดี๋ยวเราจะมาส่งให้ เขาก็บอกว่าอย่างนั้น
มาดูคืนวันที่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตหรือว่ายังไงไหมก็เข้า
ไปนั่งดูเรานั่งดูเราก็ถามเขาว่าเนี่ยถ้าพูดถึงว่าความความความเป็นตรง
หรือว่าความเข้าใจของเราน่ะคุณถึงคุณไม่ได้ทำร้ายแต่คุณก็ต้องมีความผิด
แน่นอนในในฐานะที่ฉันดูเนี่ยคุณไม่ได้รักษาพยาบาลหรือว่าปฐมเบื้องต้น
อะไรที่ชัดเจนที่ถูกต้องจริงคุณต้องให้ความสนใจผู้ต้องหาชีวิต
ชีวิตหนึ่งที่ฝากชีวิตไว้กับคุณพ่อแม่เขาฝากให้คุณไปเปลี่ยนคนดีกลับมา
คืนสังคมเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ให้ความเป็นธรรมหรือว่าไม่ให้การดูแล
ใส่ใจตรงนั้นพวกคุณก็มีความผิดแน่นอนเขาก็นิ่งไม่พูดอะไรค่ะ
อืมไม่ไม่มีใครเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังนอกรอบ ใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มีกี่คนกันแน่ อ่า โทษนะคะฉันขออนุญาตแทรก ไม่ค่ะไม่ไม่
คือถ้าไม่ใช่รีบบอกนะคะไม่ไม่สงสัยว่าผู้คุมมีส่วนเกี่ยวข้องถูกไหมคะ
คือน่าจะเป็นการทะเลาะกันเองของผู้ต้องขังใช่ไหมคะ เท่าที่เห็นในคลิปมันเป็นอย่างนั้น
อ่า แต่ตรงอื่นเรายังไม่เห็น ดิฉันจะไม่พูดอะไรจนกว่าหลักฐานจะค่อยเคลียร์
มาเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือต้องดูต้องดูต้องดูคลิปวีดีโอก่อน
อ่า ถึงจะ ถึงจะ ชี้จุด ไปดูไล่ตามเวลา เลย อ่าเพราะว่าถ้าเราสงสัย
มันสงสัยอะไรก็ได้นะมันต้องใช้หลักฐาน ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
คุณแม่จริงแล้วคุณชัดชัยเป็นคนเขาแข็งแรงไหมเป็นคน
แรงค่ะคนแข็งแรงเพราะเขาต้องทำงานใช้แรงค่ะ
เขาก็เป็นคนแข็งแรงใช่ไหมคะ ไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ไม่ค่ะไม่ แล้วคือทางครอบครัวพยายามจะบอกตลอดว่าปกติไม่มีนะ
ประวัติทำร้ายผู้หญิงค่ะไม่มีค่ะแล้วผู้หญิงที่วิ่งไล่กันไป
จนไปเกิดเหตุในบ้านอีกอีกหลังนึงนี่คือใครคะตกลงตอนนี้รู้ยังคะ
ยังไม่รู้ค่ะไม่รู้ต้อง เราไม่รู้เราไม่ต้องพูดหรอกว่าเขา
เป็นไรเพราะเราไม่รู้จริง ไปพูดแล้วก็เสียหายเขา ไม่รู้
แล้วเหตุการณ์แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ไม่ไม่รู้ที่มา
ไม่มีใครมาบอกเลยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับแบงค์แบงค์โมโหใครมีเรื่องกับใคร
ไม่มีใครมาบอกครอบครัวเลยเหรอคะ ไม่มีใครรู้จักผู้หญิงคนนั้นยังไง
ไม่มีใครพูดถึงเลย คุณแม่คุณอาไม่รู้จัก ไม่รู้จักค่ะ
เพราะว่าแบงค์ออกจากบ้านมาทำงานกับกับอาผู้ชายเองนะคะที่มารับเหมาก่อสร้างเนี่ย
มาอยู่ในไซส์งานเนี่ยก็คือประมาณเดือนสองเดือนแต่อาจจะโทรคุยกันบ้าง
ก็เหมือนว่าถามทุกสุขดิบธรรมดาว่าเออคุยกับน้องที่บ้านคุยกับแม่คุยกับย่าส่งเงินให้ย่าว่าโอเคนะวันวันย่านะ
ก็สมมุติแม่ส่งให้ย่าพันหนึ่งอะไรอย่างนี้โทรไปอวยพรอะไรอย่างนี้ก็ปกติ
แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว ว่าเขาคบหาอยู่กับใครหรือว่าเขาอะไรไงรู้แต่ว่าเขามาช่วยงานที่กรุงเทพ
ค่ะแค่นั้นเอง อ่าเพราะฉะนั้นจะไม่ได้รู้เรื่องส่วนตัวว่าเขารู้จักใคร
มีเรื่องกับใครคุณแม่ก็ยังไม่ได้สงสัยยังนึกใครไม่ออกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ ค่ะเป็นคนแข็งแรง อารมณ์ไม่ร้อนค่ะ เป็นคนแข็งแรง อารมณ์ไม่ร้อน อ่า
แต่ขอโทษนะคะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่แต่ดูจากเหตุการณ์ที่ทั้งที่ไล่ทำร้ายกันเข้าไปหรือว่าเหตุการณ์ที่
ออนุญาตใช้คำว่าก็เริ่มจากการทำร้ายคนอื่นก่อนในห้องขังเนี่ยดูดูเหมือนเขาจะเป็นคนละแบบนะ
แม่แม่ทราบมุมนี้ของเขาหรือเปล่าคะ ไม่ทราบ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบงค์ที่เราเข้าใจอะ
ไม่ใช่แบงค์คน ค่ะ ไม่ใช่แบงค์คนเดิม อ่าเอ่อเราเคยถามไปแล้วเพราะว่ามันมีประวัติเรื่องของยาเสพติดด้วยใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่คุณอาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันก็เกิดขึ้นนานแล้วใช่ไหม อ่า แล้วก็ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ ทาง ค่ะ
ผบเรือนจำโดนย้าย อ่าโดยที่อธิบดีบอกไหมคะว่าผบเรือนจำซึ่งเป็นหมอด้วย โดนย้าย
อ่าไปไปพลาดอีตรงไหนทำไมถึงรายงานไปอีกแบบนึงกับ เขาท่านบอกว่า เขากลัวผมย้ายท่าน
กลัวอธิบดีย้ายก็เลย ปิดบังข้อเท็จจริง ปิดบังข้อเท็จไม่ไม่ใช่ว่าผบก็ถูกรับรายงานมาอีกแบบ
ก็ไม่ใช่คือผบรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผบรู้ไม่ใช่ผบได้รับรายงานอีกแบบ แต่กลัวโดนย้าย
ไม่ใช่ ผบรู้แต่ผบรายงานอธิบดีอีกแบบอย่างเงี้ยเหรอคะ เอ้า ไม่ใช่ ค่ะค่ะค่ะ แบบเดียวใช่ กลัวโดนย้าย แล้วจะเราโดนจริงๆเลย
ยังไงคุณแม่จ๋าจะพูดอะไรจ๊ะ ก็ก็คิดว่าพวกแม่จะไม่เอาเรื่องอะไรนะคะ
แต่แต่ทรงคุณอาไม่ได้ว่าจะดูไม่เอาเรื่องนะค่ะ คุณอานี่ไม่ไม่สนใจนะคะ
ว่าใครจะชี้แจงไงคือสงสัยอะไรต้องได้ ความเป็นธรรมให้ลูกค่ะ
แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าในเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วถึงวันที่ยี่สิบห้าลูกเราตายแล้ว
ทำไมคลิปตรงนั้นไม่ให้เราดูเหรอคะถ้าบริสุทธิ์จริงทำไมไม่เอาคลิปตรงนั้น
ให้พ่อแม่ผู้ตายดู อ๋อคุณคุณแม่คิดว่าคือขอขออภัยนะคะ
ถ้าไม่ใช่แม่บอกนะจ๊ะคือแม่คิดว่าอาจจะมีอะไรแต่
ค่ะต้องมีไม่ให้ดูต้องมีอะไรเยอะกว่านี้ที่ลูกชายที่แม่จะตายนะคะ
เพราะว่าแค่ตีแค่นี้ลูกแม่ไม่ตายหรอก อ๋อมันมีเอกสารด้วย
คราวที่แล้วที่เราก็ดูกันเนี่ยนะคะคือนอกเหนือจากเบื้องต้น
ชนสูตรเบื้องต้นนะคะที่คุณอาบอกที่หมอบอกว่ามาจากเรื่องของสมองเนี่ยนะ
คือเอกสารเนี่ยทนายวรกรก็เห็นข้อพิรุษข้อพิรุษ
คือมันมีเอกสารที่การตรวจร่างกายที่ตรวจในเรือนจำเองนะ
เรือนจำเป็นคนแทงออกมาว่าเนี่ยบาดแผลที่หัวเนี่ยเกิดขึ้นนอกเรือนจำ
เกิดก่อน เกิด ก่อนเข้า เรือนจำ ก่อน ก่อนเข้าเรือน จำแต่ก็มีเขียนอีกว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นใหม่ที่หัวเนี่ย
ที่เป็นสามแผลเนี่ยไม่ได้เขียนว่าเกิดก่อน อืม นะมันมีมีมีเขียนอย่างเงี้ย
แล้วตรงคอตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงคอตรงนี้ก็ไม่เขียนนะฮะว่าเนี่ยเนี่ย
ตรงคอตรงนี้นะมีเขียนอีกนะว่าเกิดขึ้นก่อนเข้าเรือนจำนอกเนี่ย
แต่บาดแผลเบ้าตาไม่เขียนที่แขนที่ขาไม่เขียนก็แปลว่า
เหลือตรงนั้นมันเกิดขึ้นในเรือนจำแค่นั้นเอง
ตัวเอกสารนี้คุณอากับคุณแม่สงสัยตั้งแต่แรกไหมคะ
จากตัวเอกสารหรือว่าทนาย ไปฉับ ก็ก็ดูจากภาพตรงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือทนายมาดูเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
คือคุณผู้ชมคะในเอกสารเนี่ยมันมีบันทึกเอาไว้นะคะ

ใช่ไหมคะทั้งร่างกายตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
แต่ทีนี้ที่ทนายวรกรมาบอกเนี่ยคือมันมีการบันทึกไม่เหมือนกัน
ใช่มันเกิดก่อนก็อีกอันหนึ่งไม่ เหมือนมันบันทึกเอาไว้แยกเอาไว้

ซึ่งเราเข้าใจถูกใช่ไหมว่าการเขียนแบบนี้คือแยกไว้ว่าก่อนและหลัง

ซึ่งอันนี้เราได้ยืนยันกับทางอธิบดียังคะเรื่องนี้ว่า

เพราะฉะนั้นถูกว่าเกิดขึ้นในเรือนจำ
ใช่ ท่านก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในเรือนจำและอันนั้นเกิดก่อนอีกสองแผล
คุณแม่ อยากจะดูทั้งหมดใช่ไหมแม้ว่าต้องใช้เวลา

ก็ดูค่ะตรงไหนตรงไหนที่คล่องใจก็คือจะให้ย้อนแล้วก็สโลให้ดูอีกทีหนึ่ง
แล้วจะมีการเรียกร้องอะไรยังไงได้คุยกันไว้เบื้องต้นยังคะแม่

แต่ท่านอธิบดีก็พูดว่าอยากเยียวยาจะเยียวยา
จะเยียวยาไม่เยียวยาอะไรแล้วแต่มันต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้แล้ว

แต่เห็นท่านบอกว่าจะตั้งต้นอะไรก็แล้วแต่

แต่เห็นท่านบอกว่าจะตั้งต้นอะไรก็แล้วแต่

หมายถึงว่าตอนแรกที่เนื้อหาออกมาอีกแบบนึงเนี่ย
คือเป็นความเข้าใจผิดหรือเป็นความพยายามปิดข้อมูล
การรายงานนะผมผมคงไม่กล่าวหาลูกน้องอย่างนั้นนะครับ
อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าจะมีความผิดเนี่ยผมก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบ
แต่ผมกำลังเรียนว่าในเบื้องต้นนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราได้
ฝ่ายเดียวจากทางเรือนจำเนี่ยนะครับยืนยันในลักษณะที่ว่าไม่มีการทำร้าย
เข้ามาถึงก็เข้าห้องพยาบาลเลยนะครับเป็นไปไม่ได้จะมีการปะทะอะไรกับคนอื่น
เพราะว่าอยู่ท่ามกลางคนป่วย ผมก็ไม่ได้เชื่อทีเดียว
แต่ณขณะนั้นเนี่ยก็เรียนคุณจอมขวัญไปเนื่องจากสื่อสมัยนี้เร็วนะ
อยากจะได้ คำคำตอบอะไรจากทางฝ่ายราชการ นะฮะในทันที
ผมก็ให้ความร่วมมือด้วยการอธิบายไปตามที่ตามที่ได้อธิบายไป
อธิบดี แต่ก็ไม่ได้เชื่อทีเดียวนะครับ
ท่านก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยให้โดยให้คนนอกพูดง่ายคนนอกของที่นั่นเข้าไปตรวจสอบนะคะ
อธิบดีเรียนถาม ถามแบบนี้ค่ะว่า ลักษณะการบาดเจ็บหรือว่ารายละเอียดที่ที่ล่าสุดที่ที่ตอนนี้ท่านได้เนี่ยนะคะ
คือคาดว่าเป็นเพราะว่าบาดแผลที่ได้รับเนี่ยมันหนักจริงหรือว่าส่งโรงพยาบาลช้า
คะ คือมันอาจจะประกอบกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อเจ้าตัวเนี่ยนะฮะผู้ผู้
ผู้ตายเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักหนาสาหัสมาจากข้างนอก
ก่อนที่จะเข้ามาถึงมือเราเพราะว่าก็เป็นลักษณะที่ มีมีกลุ่ม
อาจจะเรียกว่าพลเมืองดีหรือพี่น้องประชาชนช่วยกันช่วยกัน จับกุมไว้ ค่ะ
ในขณะที่ก่อเหตุก็มีตุ๊บตับมีบาดแผลเย็บสิบห้าเข็ม
อันนั้นเนี่ยก็โดนที่ศีรษะ เราก็คงต้องฟังความเห็นทางแพทย์ว่าเสียชีวิต
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเป็นเป็นด้วยสาเหตุใด แต่ว่าจากที่ผมดูในวิดีโอนะฮะ ค่ะ
ดูใน ภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยซึ่งดูร่วมกันกับทั้งคุณแม่คุณอา
แล้วก็ท่านทนายเนี่ยนะฮะที่มาด้วยเนี่ยผมผมยังไม่ได้เปิดให้ให้ผู้สื่อข่าว
หรือว่าแพร่คลิปนี้ออกไปนะเพราะเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะดำเนินคดีนะฮะก็ก็
ปรากฏชัดเจนว่า ในในวันนั้นเนี่ยบังเอิญผมก็ได้ฟังช่วงแรก
ไม่ทราบว่าทางทางฝ่าย ญาติได้พูดไปหรือเปล่าแต่ก็เป็นไปในลักษณะว่า
มีการปะทะกันโดยฝั่งเราเนี่ยนะครับคุณฉัตรชัยเนี่ย ในขณะที่เข้าห้องน้ำเนี่ย
ก็ได้ใช้อาจจะรอไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ได้ไปเตะเขาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะตรงกันค่ะ ต่อยสวนนะฮะเขาก็ต่อยสวนมา
และหลังจากนั้นเนี่ยสองนาทีพอฝ่ายโน้นชำระร่างกายเสร็จออกมา
ก็มาซัดกันอีกยกหนึ่ง เป็นการ ชกต่อยกันโดยหนึ่งต่อหนึ่งตัวต่อตัวนะครับ ค่ะ
เท่าที่เห็นในภาพนะครับเท่าที่เห็นในภาพแล้วเราก็ไล่สอบปากคำ
ก็ส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่าเป็นเป็นเรื่องของเขาที่ชกต่อยกันตัวต่อตัว
คุณชัดชัยก็เข้าไปคืนแรกนะครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ก็ก็มีเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ

ณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ผมสั่งไปเนี่ย
ใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมงในการสแกนภาพนะครับ
แล้วก็จับภาพช่วงนี้มาให้ผมว่าท่านอธิบดีครับมันมีปะทะกันในช่วงนี้
แต่ผมก็ยินดีถ้าเผื่อทางก็นัดแนะกันแล้วนะครับ
พรุ่งนี้เนี่ยจะเข้าไปที่หน่วยที่เขาเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็จะเปิดจะเปิดภาพจากวงจรปิดให้ให้ดูทั้งหมดนะครับเท่าที่เรา
ท่านท่านค่ะอย่างวันนี้ที่ได้ได้ชี้แจงร่วมกันกับครอบครัวเนี่ย
คือเป็นการตัดภาพแบบคือช็อตที่เกี่ยวข้องเท่านั้นมาต่อต่อกันหรือว่าลากยาวทีเดียวคะ
ที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยส่งมาให้ผมเนี่ยก็เป็นคลิปของกล้องวงจรปิดที่เขาดูทั้งหมดแล้ว
ชั่วโมงก็แล้วแต่เนี่ยเขาเห็นว่ามีการปะทะกันเนี่ยในช่วงนี้เท่านั้นนะฮะช่วงอื่นไม่มี
อธิบดีครับเป็นไปได้ไหมคะว่าอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะคะเป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะมีนอกเหนือจากสองช็อตนี้ติดติดกันเพียงแต่ว่าไม่อยู่ในมุมที่กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะคะเป็นไปได้ไหมคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะคงต้องต้องไปรอรายงานสมบูรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ว่าทางครอบครัวสามารถขอดูหลักฐานได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ

เราก็เข้าใจนะหัวอกคนเป็นแม่นะครับเป็นญาตินะครับ
ลูกชายเสียชีวิตไปผมเองก็บริหารหน่วยด้วยความโปร่งใส
กักขังเพื่อแก้ไขนะครับควบคุมตัวเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไข
แล้วก็คืนเขานะครับสู่สังคมคืนคนดีสู่สังคม
เราไม่มีความประสงค์จะคืนคนตายสู่สังคม
หรือคืนคนเดิมอะไรอย่างนี้คือไม่ได้รับการแก้ไขออกไปก็ทำผิดซ้ำนะครับ
เราก็มีอุดมคติของเราอยู่ครับ เอ่อทาง
ทางคณะกรรมการสอบได้บอกไหมคะว่า
มีการตรวจสอบไปถึงจังหวะหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ว่าการดูแลรักษาตั้งแต่ตอนเกิดเหตุแรกจนกว่าจะถึง
ตั้งข้อสังเกตมาเหมือนกันนะครับตั้งข้อสังเกตมาเหมือนกันว่า
มีการรายงานว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเจ้าตัวอาเจียนถึงหกครั้งนะครับ
ซึ่งซึ่งพอชุดนี้ชี้เป้าแล้วในชุดต่อไปก็คงจะเอาระเบียบปฏิบัติต่างๆของทางราชการมาตั้ง
แล้วก็เอาเหตุการณ์เนี่ยนะครับเอ่อใส่เข้าไปว่าเอ่อ
เรามีมาตรการไว้นี่ว่าทำไมต้องตรวจสอบผู้เจ็บป่วยทุกกี่ชั่วโมง
ถ้าอาการอย่างนี้ขนาดไหนควรจะส่งแพทย์หรือไม่ค่ะ
ค่อยมาดูกันอีกทีว่าทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือว่าย่อหย่อน

แต่ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเขาอาเจียนหลายครั้งนี่น่าจะถึงมือหมอ
คือตามธรรมชาติเนี่ยคนทั่วไปผมคิดว่าคุณจอมขวัญคงทราบว่า
สมมุติลูกหลานเราตกจากที่สูงมีอะไรกระทบศีรษะเนี่ย
ทางความรู้ทางการแพทย์ทั่วไปคุณหมอก็จะบอกว่า
เฝ้าอาการนะถ้ามีอาเจียนนี่ไม่ค่อยดี

ก็ต้องดูว่าตรงนี้ทำครบถ้วนหรือไม่อย่างไร
ทำไมปล่อยให้จนกระทั่งอาการดอบลงช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว
ถึงมาส่งโรงพยาบาลแล้วไปเสียที่โรงพยาบาล
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยมีแค่คนคนเดียวเท่านั้น
ก็คือผู้ต้องหาด้วยกันที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายคุณชัดชัย

ตอนนี้เราเราชี้เป้าได้แล้วแต่ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อ
แต่ว่าไม่หนีไปไหนนะอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับ
และในส่วนของเจ้าหน้าที่ในแง่ของวินัยอะไรแบบนี้ค่ะท่าน
คืออาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าในแง่ของวินัยการดูแล
การให้สิทธิ์เขาตามที่เขาจะได้รับเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็จะก็ต้องสอบต่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคือคือชุดแรกเนี่ยเป็นแค่ชี้เป้าเท่านั้นเองนะครับ
ที่จริงว่ามีมูลไหมนะครับถ้าไม่มีมูลมีการกลั่นแกล้งกัน
อะไรก็ก็ชี้มาว่าควรยุติ ถ้ามีมูลนะครับ มีมูลมีความผิดพลาดบกพร่องจริง
เป็นความผิดพลาดบกพร่องวินัยร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง นะครับ เราก็จะตั้งกรรมการอีกชุดหนึ่งนะครับ เข้าไปดู ค่ะ ค่ะ
แลในเรื่องวินัยแล้วก็เป็นระเบียบตามพรบข้าราชการพลเรือนนะครับ

ผบเรือนจำเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้ท่านย้ายแล้วเนี่ยนะคะ

คืออธิบดีได้สอบตัวพบเองไหมคะ

ในแง่ของการอย่างน้อยก็รักษาหลังจากเกิดเหตุนะคะ
เข้าใจครับเข้าใจครับคือคือผมก็ได้ ข้อมูลตอนแรกมาจากคุณหมอ
ก็คิดว่าจะเป็นไปตามที่แถลงไป
นะครับแต่ว่าพอส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป
ก็ปรากฏว่าที่ที่ท่านผบที่เป็นนายแพทย์บุญมีเนี่ย
ชี้แจงผมมาเนี่ยมันไม่ตรงกันในบางส่วน
แล้วก็มีบางส่วนที่ควรจะต้องบอกให้ผมทราบก็ไม่ได้บอก
ครับอันนี้ก็ถือเป็นเพื่อนร่วมงานนะฮะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ใต้บัญชาก็ก็จึงมีคำสั่งให้มาทำหน้าที่ช่วยราชการที่กรมก่อน
แล้วก็เอาคนอื่นไปทำแทน
เดี๋ยวยังไงคงได้พบกับครอบครัวอีกนะคะ
แล้วก็ขอยืนยันในจุดยืนของของกรมและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
เราพยายามดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ
แต่เนื่องจากความล้นนะฮะของผู้ต้องขังทำให้เรือนจำเราบางทีอยู่กันอย่างแออัดยัดเยียด
แล้วก็มีเหตุประทะกันบ้างอะไรบ้างซึ่งเราพยายามแก้ไขอยู่นะครับ

อืม

คุณแม่อยากรู้ตรงไหนหรืออยากถ้าได้คุยกับคณะกรรมการเขาเองแม่อยากถามอะไรมาบ้างคะ
คณะกรรมการพวกนี้ก็จะเจออยู่ที่ที่เป็นคนตรวจสอบเรื่องนี้
พรุ่งนี้หลังจากดู ดูวิดีโอเสร็จแล้วก็คือ ดูวิดีโอ
จะให้สัมภาษณ์อยู่แล้วค่ะ
แถลงข่าวตอนเที่ยงอยู่แล้วค่ะ นัดเที่ยงนัด

เขาบอกไหมว่าเขาจะให้ดูทั้งหมด
ไม่ได้มาเป็นช่วงที่เขาเจอว่าทะเลาะกัน

จะไปดูทำไมอะ ที่เราเดี๋ยวนะคะถ้าเรียน
สรุปไม่ผิดที่เราคุยกันมาเกือบชั่วโมงเนี่ยนะคะ
คือว่า
ไม่คิดว่าจะเกิดแค่เหตุการณ์
สองครั้งแล้วจะบาดเจ็บขนาด ที่ ค่ะค่ะ

สองไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับแค่ทะเลาะกันตัวต่อตัว ค่ะ

อันนี้วงเล็บไว้เฉยนะคะไม่รู้ว่าผู้คุม
เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงไม่ว่าจะเป็นร่วมไหม
หรือทำไมไม่เห็นเหรอ
ไม่เข้ามาห้ามอันนี้ไม่รู้วงเล็บไว้ก่อน

เมื่อบาดเจ็บแล้วได้รับการดูแล

ไปโรงพยาบาลทั้งที่

มั่นใจว่าจะต้องไปตรวจสอบตรงนั้นให้ได้

แบงค์หัวร่างหัวเขาเนี่ยกระทบกระเทือนตรงไหน

ที่โดนอะมันไม่ใช่ ของแข็งที่ที่นิ่งอะ คือเขาโดนจับโขกไหม อ่าใครจับหัวแบงค์โขกตรงไหนอะไร โขกอะไร
คือเราก็มีข้อมูลทางการแพทย์อยู่ด้วย

เราไม่ได้เห็นบ่อยนะคะที่เกิดเหตุ
ในเรือนจำแล้วญาติทวงถาม

ที่เกิดเหตุในเรือนจำมันมีอยู่เยอะนะคะ

ที่ถ้าเกิดกับใครครอบครัวไหน

ขนาดต้องรับโทษแต่มันมีสิทธิ์ของเขาอยู่

ให้แบงค์เป็นคนสุดท้ายเถอะค่ะในคดีอย่างนี้
ขอให้เป็นคดีตัวอย่างให้แก่สังคม

ที่ว่าออกมารับผิดชอบดูแลผู้ต้องหา

คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
ดูแลเขาเพื่อคืนคืนดี

เป็นกำลังใจให้ก่อนค่อยดูค่อยตรวจสอบนะคะ
คุณแม่คุณอาค่ะขอบคุณทนายวรกรด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ลาไป